แต่ผมพาจะไปจะพาไปที่จังหวัดสตูล ครับ
จำปาดะปกติจำปาดะกินเป็นลูกเป็นลูกนะฮะ

แต่ว่าที่นักเรียนที่จังหวัดสตูนนะครับ

เขามีวิธีการแปรรูปผสมเป็นบอกว่าเป็นวุ้นกรอบจำปาดะนะครับ

ก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะเพราะว่าเอาจำปาดะนี่แหละครับ
นี่ครับลูกจำปาดะนะครับเป็นลูกที่แบบแบบนี้อยู่นะครับ
ต่อไปครับเอาไปบดแล้วสักครู่ครับไอ้ผงวุ้นใส่
โอ้โหเท่านั้นแหละครับผมนี่แหละฮะ

รูปนะจำปาดะนี่บอกก่อนลักษณะคล้ายขนุนนะ

นักเรียนที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก็คือนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม โรงเรียนบ้านทุ่งมะปังอำเภอควนโดน จังหวัดสตูลนะครับ
ก็ได้ร่วมกันทำวุ้นกรอบจำปาดะ
เป็นผลไม้พื้นเมืองขึ้นชื่อที่มีมากในอำเภอควนโดน
นำมาแปรรูปเพื่อเป็นการเรียนรู้เสริมทักษะอาชีพของนักเรียนนะครับ
โดยขั้นตอนการทำวุ้นกรอบจำปาดะไม่ยุ่งยากครับ
เริ่มจากการนำผลจำปาดะสุกนะครับมาแกะเอาแต่เนื้อ
นำมาบดให้ละเอียด นำมากรอง จากนั้นก็นำผงวุ้นมาผสมครับ ครับ
คนให้เข้ากันเมื่อผงวุ้นละลายเข้าเติมน้ำตาล
นำขึ้นตั้งไฟเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัว
จากนั้นก็ตักใส่แม่พิมพ์รอให้วุ้นแข็งตัว
แกะออกจากแม่พิมพ์นำไปตากแดดให้แห้ง
ก็ได้วุ้นกรอบจำปาดะ รสชาติอร่อย เหนียวหนึบหนับ
คล้ายเยลลี่เลยครับและไม่หวานมากนะครับ
นำออกวางขายได้เลยทีเดียวนะครับ

นายประดิษฐ์คดชัศวรรษนะครับบอกว่าการส่งเสริมให้นักเรียน
ในโรงเรียนได้ทำวุ้นกรอบจำปาดะ
ก็เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักนำผลผลิตในท้องถิ่นมาแปรรูป
และเป็นพื้นฐานทักษะในการประกอบอาชีพ
หรือสร้างรายได้ในช่วงปิดภาคเรียน
ถือว่าเป็นทางเลือกของนักเรียนนะครับช่วงปิดภาคเรียนนะครับ
ครับเขาบอกว่าจำปาดะที่บอกว่าลูกเล็กกว่าขนุนเนี่ยแต่ว่า

คือหวานจัดนะฮะน้ำเยอะกว่าขนุนแล้วก็
กลิ่นหอมอบอวนหอมอวนคล้ายทุเรียน

พอมาทำแบบนี้มันก็เหนียวกรุบ
แล้วก็ผลสุกก็ทานได้สดเหมือนกัน

ชาวใต้เขาชอบเอามาปรุงอาหารกันนะ

เล็ดจำปาดะใส่แกงไตปลา

ใบจำปาดะก็กินได้เอามาลวกจิ้ม
น้ำพริกกินกันเป็นผักแกล้ม

มีไส้แบบว่าแจมน้องหมูเข้าไปด้วยนะฮะ

และที่สำคัญครับผมเคยกินจำปาดะแช่อิ่ม

เป็นฝานแล้วกินเหมือนของหวานนะฮะ